หลายคนนะเด็กเนี่ยตื่นแต่เช้าเลย

ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้
เอาคำขวัญก่อนกันแล้วกัน คำขวัญปีนี้คำขวัญจริง ๆ นะคะ ดีค่ะ
เด็กไทยยุคใหม่รู้รักสามัคคีรู้หน้าที่พลเมืองไทย
นี่เลยนี่คือหน้าตาของน้องคนแรกชื่อน้องอังเปล่า
เป็นคนที่มาลงทะเบียนรอนั่งเก้าอี้นายกตั้งแต่หกโมงเช้า
แล้วก็ได้นั่งเก้าอี้นายกเป็นคนแรกนะคะ
เด็กทุกคนอยากจะได้เข้ามาดูเข้ามาชม

เพราะว่าธรรมเนียบเนี่ยกว่าเขาจะเปิดทีก็คือปีละครั้งเท่านั้นเอง

และเพื่อให้สมกับเป็นวันของเด็กค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีหรือลุงตู่
ก็จับไมค์ขอโชว์ลูกคอด้วยบทเพลงศรัทธา
แล้วก็จับมือกันไว้ให้เด็กที่มาร่วมงานเขาฟังกันด้วย
มีเสียงไหมนะขอฟังเสียงสักนิดได้ไหม
จริงหัวคิ้วท่านยังย่นอยู่นิดนึงเนาะอาจจะ

คือร้องหลายเพลงด้วยไม่ใช่แค่ศรัทธา
จับมือกันไว้คงอีกหลายเพลงอะ
เป็นที่รู้กันว่านายกรัฐมนตรีร้องเพลงเก่งแต่งเพลงได้นะคะ
นอกจากร้องเพลงแล้วเนี่ยให้โอวาทด้วยนะ
โดยบอกว่าให้โตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
ทุกคนมีหมาป่าสองตัวอยู่ในตัวเอง
มีหมาป่าใจดีที่พร้อมดูแลช่วยเหลือทุกคน
หมาป่าอีกตัวที่ใจร้าย
เป็นภาระคนรอบข้างทำคนอื่นเดือดร้อน
เราจะเป็นหมาป่าแบบไหนอยู่ที่ตัวเราจะเลือก

ทีนี้ไปสอบถามน้องน้องคนนึงชื่อน้องบีเอ็ม

น้องอยู่ป สี่ โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีนะคะ
น้องบอกว่าขอให้ลุงตู่สู้พักให้หายเหนื่อย
แล้วก็บริหารประเทศชาติต่อไป

อืมภาพในทีวีที่เราเคยเห็นลุงตู่
เรารู้สึกว่าลุงตู่เป็นคนยังไงใจดีไหม ใจดี

แต่ว่าบางครั้งเขาก็น่าจะมีเหตุผล

เด็กที่ลงทะเบียนและได้นั่งคนแรกก็คือน้องอังเปล่า

ประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนอนุบาลนครราชศรีมา
บอกแล้วว่าลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงเช้าเลย
เขาบอกเขามาทุกปีนะ
ปีนี้มาต่อเนื่องเป็นปีที่หกแล้วค่ะ

ที่เขาได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี

นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกหลายกิจกรรมด้วยนะคะ

ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็มีการจำลองให้เด็กเนี่ย

แล้วก็แน่นอนมีกองทัพไดโนเสาร์สายพันธุ์ไทย

เพราะว่าตัวที่ขยับได้ที่เป็นหุ่นยนต์ก็มีเหมือนกัน

อยากให้มันขยับได้อยากให้มันมีหุ่นยนต์บ้าง

ค่ะจัดให้แบบนี้สนุกสนานเพลิดเพลิน

ตอนเราเด็กเราไม่ได้เราไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้เนาะ

สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่พาเด็กไป